ก็ได้เห็นภาพรู้สึกว่าวันนี้หลายคนแชร์เป็นภาพที่แบบ
ลูกเขาก็กอดพ่อเขาตลอดทั้งวันเลย
ในรอบหลายเดือนพ่อลูกไม่ได้เจอกันเนี่ยนะครับ

แทบจะรวมร่างกันอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจกับพวกเราสองคน
บางคนก็ถามว่าเรื่องนี้มันจบได้ยังไง
เขาบอกว่าเป็นภาพของด้านทนายเจมส์
เขาโพสต์ภาพคู่กับคุณหนุ่มกัญชัย
แคปชั่นว่ามีคนสอบถามว่าคนกลางที่ช่วยเคลียร์เนี่ย
ส่าห์เคลียร์ให้มด เออเขาอุตส่าห์เป็นกลางใจตรงกลางให้ ไม่งั้นก็ไม่จบนะอาจจะไม่
เห็นภาพนี้นะคุณคิดว่าหนุ่มจิตใจดีขนาดนั้นเลยเหรอก็เมื่อวานที่เราบอกเขาเป็นทูตสันถวไมตรี

ปรากฏว่าคนที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอด

ทุกครั้งคือไม่อยากให้หลานเป็นเหมือนเขา
ขอให้คิดตาม อย่าแสดงทุกวันนี้โลกมันแสดงเยอะแล้วเอาใหม่ก็ได้
เขาบอกว่าหนุ่มกัญชัยเป็นคนปิดทองหลังพระมาโดยตลอดไม่เคยได้ผลประโยชน์อะไร
ทำด้วยใจล้วนๆต้องอย่างนี้ใช่ไหมเวลาอ่านข่าว ใช่ต้องอย่าง
คนนั้นคือหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยสุดหล่อตลอดอมตะตลอดการ นี่
สิ่งที่หนุ่มเขาพูดกับผมทุกครั้งคือไม่อยากให้หลานเป็นเหมือนเขา
วันหนึ่งอาจจะถูกชี้หน้าในศาลว่าคุณเป็นบุตรนอกกฎหมาย
ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกคำนี้ตามหลอกหลอนเข้ามาตลอดชีวิต
แม้กระทั่งบีดาเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องมาสู้กับทายาทอื่นของบีดาอีกรอบ
แต่พี่หนุ่มเขาชัดเจนเขารู้สึกอย่างนั้นจริงนะเพราะเขาเล่าจริงวันนั้นน่ะ
คุณหนุ่มคุณมดดำอย่าว่าคุณหนุ่มแบบนั้นสิคะ

ทำไมแบบมาตรฐานไม่เท่ากัน
เวลาอ่านดาราคนอื่นทำไมดูมี feeling อารมณ์ร่วม
ที่คุณหนุ่มทำไมอ่านแบบอย่างนี้ไม่ได้